สวัสดีครับผมเรือโทโกเมศกมลนาวินนะครับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพริทอเรีย

ก็ วันนี้อย่างที่คุณเลสลี่ซึ่งเป็นผู้แทนของทททสำนักงานลอนดอน
ซึ่งอยู่ที่ มาตั้งอยู่ที่ตัวแทนอยู่ที่ เมืองนครโจฮันเนสเบิร์กนะครับ
ท่องเที่ยว ระดับสูงนะครับของ ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ย ในการจะเดินทางไปท่องเที่ยว
ประเทศไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ